คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ
หล่อไม่พอจริงคนนี้ใจบุญด้วย
สำหรับน้องนายนพัฒน์หลายคนคงจำกันได้
เมื่อวันรับปริญญาของน้องนะคะน้องเนี่ยไม่เอาช่อดอกไม้เลยนะ
น้องขออะไรขอเป็นเงินบริจาค
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องที่ด้อยโอกาสนั่นเองนะคุณผู้ชม
ยอดคุณผู้ชมยอดบริจาคไปถึง สามแสน บาททีเดียว
งานนี้น้องนายทั้งปลื้มแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคน

ส่วนเรื่องสาวที่หลายคนจับตาว่า
หลังเรียนจบแล้วจะเปิดเรื่องความรักบ้างหรือยังนะ
น้องนายกระซิบมาว่าผู้หญิงในแบบที่ชอบ
ก็เป็นแบบพี่โอปอลปานิสรานั่นเองว้าว
รู้สึกดีใจแทนน้องด้วยครับผม
ที่ทุกคนให้ความสนใจเรื่องการศึกษากันอย่างนี้
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่มาเจอผมที่งาน
ที่ให้เป็นค่าการศึกษาแทนดอกไม้
ก็ยังมีคนที่โอนเข้ามาด้วยอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวจะมีปฏิทินของผมที่ผมทำเป็นงานดีไซน์เอง
แล้วก็ทำเองทุกขั้นตอนเลยครับผม

ที่จะเอางานดีไซน์ที่ตัวเองเรียนมา

เขาขอแค่เป็นคนดีรักเราอ่า

ใช่ ถ้างั้นก็แปลว่าไม่ต้องแบบหน้าตาน่ารักหรือว่า ไม่จำเป็นความจริงผมรู้สึกว่าทุกคนมีเสน่ห์อยู่ในตัว
ไม่ได้จะเป็นอยู่ที่หน้าตาอะไร แล้วพวกเรามีลุ้นแล้ว

ก็ได้อารมณ์ดีเราก็ได้อยู่นะน้องนายเนาะ ตอนนี้ฉันรู้เลยค่ะว่าแม่โอบนะคะ ตอนนี้กำลังนะคะ นี่ทำท่านี้แล้วก็ ยิ้มมุมปากอย่างนี้
แน่นอน นะคะชอบคนที่จิตใจนั่นเองนะจ๊ะ ชนะอีกแล้วนะ